คุณผู้ชมครับที่พัทยาชนบุรีเนี่ยนักท่องเที่ยวบอกว่าโอ้โหต้องภาวะเลยฮะ
เพราะว่ามีกลุ่มชายชะกันไล่ตีกันแล้วก็ใช้มีดแทงกลางอกคู่กรณีนะครับ
กระทืบเขาซ้ำด้วยนะฮะ เนี่ยคลิปเหตุการณ์นะฮะ
เสียชีวิตไปหนึ่งเจ็บอีกสองนะครับ ล่าสุดตำรวจออกหมายจับผู้ต้องหาได้สามคนแล้วนะครับ
เบื้องต้นคือนัดมาเคลียร์กันเหมือนกันนี่นัดมาเคลียร์นะฮะแต่ตกลงกันไม่ได้
คลิปเหตุการณ์นี้เนี่ยเป็นนักท่องเที่ยวนะครับที่บันทึกภาพขณะเกิดเหตุเอาไว้ได้
เป็นช่วงเกิดเหตุบางช่วงนะฮะ เป็นกลุ่มชายชะกันหลายคนวิ่งตามชกต่อยผู้ตาย
คือนายนาราวิทย์โปร่งสูงเนินอายุห้าสิบสี่ปี เขามี ฉายาที่เรียกกันคือเอมารีนนะเป็นอดีตนักต่อยมวยโชว์
แล้วก็หน้าอกอีกหลายครั้ง สุดท้ายเสียชีวิตนะฮะ
ซ้ายมือเนี่ยฮะเอมารีน นายนรฤทธิ์โปร่งสูงเนินอายุห้าสิบสี่ปีนะครับ
ผู้ก่อเหตุบางคนเนี่ย คนที่เห็นคลิปบอกแต่งตัวคล้ายๆพวกกาดของสถานบันเทิงหรือเปล่า
มีนักท่องเที่ยวคนไทยคนต่างประเทศเนี่ยเยอะแยะไปหมด
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณห้าทุ่มเมื่อวานนี้นะครับซอยบัวขาวพัทยาใต้
ตรงเนี้ยเป็นพื้นที่ของแหล่งรวมสถานบันเทิงนะฮะนี่ฮะนี่อีกมุมหนึ่งนะครับ
ช่วงเกิดเหตุนะฮะ สภ.พัทยาเนี่ยลงพื้นที่ไปที่เกิดเหตุนะครับคุณผู้ชมครับ
ก็ไปสอบถามบรรดาเจ้าหน้าที่นะที่เขาปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่ด้านหน้าสถานบันเทิงที่เกิดเหตุ
เขามาดูเรื่องของมาตรการโควิดด้วยนะครับแล้วก็เข้าไปช่วยเอ๋มารีนตอนที่ถูกทำร้ายนะ
สุดท้ายก่อนจะเสียชีวิตเนี่ยเจ้าหน้าที่ที่เห็นเหตุการณ์บอกว่ากลุ่มชายชะกันเนี่ยไล่ตีกันมาหกคน
ขณะนั้นนายนาราวิทย์หรือว่าเอมารีน บาดเจ็บแล้วก็วิ่งหนีมา แล้วก็พลาดท่าล้มลงทำให้กลุ่มผู้ก่อเหตุสามคนที่ไล่ตามมาเนี่ย
มาเตะเข้าที่ใบหน้าแล้วก็กระทืบซ้ำเข้าหน้าอกด้วย แล้วใช้ของมีคมเนี่ยแทงใส่เขาด้วย นี่ฮะแทงเข้าหน้าอกนะฮะ จนแน่นิ่งไป
หลังจากเกิดเหตุตำรวจก็ คือหลังเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นหลังจากที่ตำรวจเนี่ยมาตรวจมาตรการโควิดเนี่ยไม่กี่นาทีนะฮะแล้วก็ไล่ตีกันเลย
เหตุการณ์นี้ยังมีคนเจ็บอีกสองคนนะครับคือนายอมรพงษ์พงเสวตอายุห้าสิบถูกของแข็งกระแทกเข้าใบหน้ากระโหลกเบ้าตานี่กระทบกระเทือนนะฮะ
นี่ยังอาการหนักอยู่อีกคนนึงคือนายธานีพรมดวงอายุสามสิบสี่นะครับเป็นน้องเขยเจ้าของตลาดที่เกิดเหตุนั่นแหละ นี่ถูกมีดเนี่ย ฟันเข้าไปที่มือ
ผู้ประกอบการสถานบันเทิงซึ่งเป็นร้านที่เกิดเหตุบอกว่าทั้งสองกลุ่ม เป็นกลุ่มผู้ดูแลตลาดทรีทาวน์นะฮะซึ่งเป็นแหล่งรวมสถานบันเทิงบาร์เบียร์ร้านเหล้า
ก่อนเกิดเหตุทั้งสองกลุ่มนัดเคลียร์ปัญหากัน คาดว่าจะเป็นปัญหาเรื่องผลประโยชน์ทางธุรกิจ คือตอนนั้นเนี่ยผู้ประกอบการสถานบันเทิงในพื้นที่บอกว่าก็ยังได้ไล่ไปบอกเอออย่ามา
มีเรื่องกันแถวนี้สุดท้ายทั้งสองกลุ่มไม่ฟังนะฮะ
ก็ไล่ทำร้ายกันแล้วก็เอามีดแทงกันอยู่ที่หน้าร้านนั่นแหละ
จนเสียชีวิตไปหนึ่งนะครับเจ็บอีกสอง
ล่าสุดตำรวจสพเมืองพัทยานะครับรวบรวมหลักฐาน
จากคลิปของโทรศัพท์มือถือคลิปกล้องวงจรปิดต่าง
คำให้การของคนที่อยู่ในพื้นที่
แล้วออกหมายจับผู้ต้องหาได้แล้วสามคนนะครับ สามคนนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
มีนายบอย สุขีพลอายุ สามสิบสอง ปี นายนิพนธ์ประคองอายุ ยี่สิบสี่ และนายนิวัฒน์ประคองอายุ
ทั้งสามถูกออกหมายจับร่วมกันในข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่น
ร่วมกันทำร้ายร่างกายจนเป็นเหตุให้ผู้ถูกกระทำได้รับอันตรายสาหัส
แล้วก็เรื่องของการพาอาวุธด้วยนะฮะชุดสืบสวนเนี่ยไปจับนายนิวัฒน์ได้ก่อนแล้ว
ที่ห้องเช่าไม่มีชื่อนะฮะอยู่ที่ตลาดทรีทาวน์ ซึ่งนายนิวัฒน์ปฏิเสธนะครับ
บอกว่าเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง แล้วก็บอกว่าระหว่างเกิดเหตุเนี่ยเขาพยายามห้ามแล้วนะแล้ว
เขาแค่คือเข้าไปช่วยกันเขาบอกเขาเข้าไปคอยกันนะครับตอนนี้ก็ต้องขยายผลต่อนะฮะ
ส่วนในบอยที่เป็นผู้ดูแลตลาดทรีทาวน์ดูแลที่นี่มาหกปีกว่า นะ
มีรายงานว่าในบอยเนี่ยคือทางกลุ่มผู้ตายพยายามจะเข้ามาดูแลแทน
เหมือนกับเขาก็คำเมนต์กันอยู่มีปัญหากันอยู่แล้วเมื่อคืนวันเกิดเหตุ
บอยก็เลยถูกกลุ่มผู้ตายเนี่ยเข้ามาทำร้ายก่อน
ทำให้ในอามเนี่ยใช้อาวุธเนี่ยไปทำร้ายอีกฝั่งหนึ่งจนเสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บนะฮะ
วันนี้ทีมข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปนะคะคุณผู้ชมที่จุดเกิดเหตุเลยค่ะ
ทรีทาวน์ซอยบัวขาวพัทยาใต้
ก็เปิดให้บริการตามปกติค่ะ
โซนด้านหน้าจะเป็นร้านอาหารเครื่องดื่ม
บริเวณที่ว่างโซนตรงกลางจะเป็นโต๊ะเก้าอี้จัดตั้งเอาไว้

มีโซนร้านเหล้าสถานบันเทิงก็เปิดอยู่หลายร้านนะคะ
ส่วนใหญ่สถานบันเทิงเหล่านี้เปิดตอนกลางคืน

จุดที่พบศพของผู้เสียชีวิตเป็นจุดที่ทะเลาะวิวาดกันนะคะ
คือริมรั้วด้านหน้าสถานบันเทิงพัทยาบีช
อยู่โซนด้านหลังเป็นแหล่งรวมสถานบันเทิงทรีทาวน์นะคะ
มีรั้วปูนกั้นเอาไว้รอบ

มีโซนนั่งริมสระมีโต๊ะสำหรับลูกค้า
ก็พอทีมข่าวของเราไปถึงด้านหน้าสารบันเทิงตรงนี้

เข้าไปไม่ได้ทีมข่าวได้ข้อมูลมาในลักษณะที่ว่า
ก่อนเกิดเหตุแทงกันที่หน้าสถานบันเทิงอะค่ะ

เป็นคนดูแลหรือเป็นกาดของแหล่งรวมสถานบันเทิงทรีทาวน์
กลุ่มผู้ก่อเหตุสามคนเป็นกลุ่มดูแลเดิมที่ทำงานมานานแล้ว
ส่วนฝ่ายผู้ตายและคนเจ็บเป็นคนดูแลหรือว่ากาดชุดใหม่
ที่เพิ่งเข้ามาทำงานสองฝั่งก็เลยทะเลาะกัน
มันเป็นประเด็นความขัดแย้งส่วนตัวนะคะทะเลาะกันอยู่ด้านในสถานบันเทิง
แล้วก็ไล่ฟันกันมาจนถึงด้านหน้าสถานบันเทิงเราได้คุยกับพนักงานของสถานบันเทิงอะ
นะคะขอเรียกเธอเป็นนามสมมุติว่านางสาวพลอยก็แล้วกันเธอบอกว่าเมื่อคืนได้ยินเสียงคนทะเลาะกัน
ได้ยินเสียงดังมากชุนละมุนกันอยู่ด้านหน้าประตูคนในร้านเห็นหนึ่งในผู้ก่อเหตุวิ่งมา
หยิบท่อนเหล็กฟาดคู่กรณีตัวเธอก็รีบออกไปดูพบว่าในบอยคนที่ใส่เสื้อสีน้ำเงินเนี่ยนะคะ
เป็นคนดูแลแหล่งรวมสารบันเทิงทรีทาวน์กำลังทำร้ายร่างกายผู้เสียชีวิต
ไปด้วยเลือดเพราะว่าถูกทำร้ายเหมือนกันเธอบอกว่า
ไม่เคยเห็นพฤติกรรมของในบอยที่ไปมีปัญหาหรือว่าทะเลาะกับใครเลยนะ
จริงแล้วเขาเป็นคนเงียบด้วยซ้ำ อืม
แต่คนนั้นก็ไม่ค่อยเห็นนะเพราะว่ากาดเขาเยอะแต่ส่วนมากเราก็จะยืนมองเขาอยู่ตรงนี้
เพราะถ้ามองไปฝั่งโน้นมันจะมืดเราจะไม่รู้หน้าใครเป็นหน้าใคร
แต่เมื่อคืนตอนที่ตอนนั้นเข้าไปดูพี่คนที่ว่าโดนโดนทำร้ายร่างกายเนี่ยเขาแน่นิ่งอยู่กับพื้นไปแล้ว
เขาใส่เสื้อสีน้ำเงินคนที่ก่อเหตุนะใส่เสื้อสีน้ำเงินแต่ว่า ใช่ค่ะ แต่ในในปาก
เพราะน่าจะเป็นเลือดอาจจะเป็นเลือดนะน่าจะเป็นเลือดกบปากหมดเลย ก็น่าจะตีกันนั่นแหละ เขาก็โดนทำร้ายเหมือนกัน คือทีมข่าวของเราได้ข้อมูลมาว่ามันมีอีกจุดหนึ่งอะนะคะคือจุดที่เขาทะเลาะกันหน้าร้านอะนะ

ออกมาด้านหน้าตลาดมันจะมีจุดที่สอง
ที่เขาทำร้ายร่างกายกันคือไปชกต่อยกัน
มีคนเจ็บอีกคนคือนายธานีพรมดวง
เป็นเจ้าของร้านรถตู้ค็อกเทล
ที่จอดอยู่ด้านหน้าริมถนนห่างจากพัทยาทรีทาวน์ไปร้อยเมตร
ทีมข่าวก็ไปที่จุดที่สองอะนะคะ
ที่รถตู้ค็อกเทลอะนะที่ร้านรถตู้ค็อกเทลวันนี้ปิดนะคะ
ก็เอาผ้าคลุมรถเอาไว้นี่เป็นอีกจุดหนึ่งที่มันมีเรื่องมีราวกัน
ที่คุณชมพู่สรรพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับทุกผู้ชมครับ
ช่วงเย็นที่ผ่านมาเนี่ยประมาณหกโมงเย็นเนี่ยฮะ
พัทยาบีชจุดเกิดเหตุ
วันนี้ก็เปิดให้บริการตามปกตินะครับ
นี่คือ พี่เอก นายวิเชียนดุลนกิจอายุห้าสิบปีเจ้าของร้าน
บอกว่าคืนเกิดเหตุเนี่ยในบอยผู้ต้องหากับนายนิพนธ์แล้วก็นายนิวัฒน
รวมสามคนทะเลาะวิวาสกับผู้ตายก็คือในเอที่หน้าร้านเครื่องดื่ม
ของในบอยอยู่ใกล้กับร้านของตัวเขานะฮะก็คือพัทยาบีช
ตอนนั้นก็เห็นว่าในบอยสวมเสื้อน้ำเงินในคลิปกล้องวงจรปิดนะครับ
วิ่งถือมีดปลายแหลมเนี่ยยาวด้วยวิ่งมาแทงใส่ในเอนะครับ
แล้วทั้งหมดก็แยกย้ายกันไป ไม่ได้เกิดเหตุในพัทยาบีชครับคือเขาทะเลาะมาจากข้างหน้า แล้วก็พอดีนี่ร้านเขาเขาเลยมาทะเลาะกันที่นี่มาต่อยกันที่นี่ผมก็ไปห้ามแล้วก็ให้การผมไป
แล้ว ผมก็เดินมานั่งที่ตรงนี้โต๊ะผมนะครับ คุณหมอก็นั่งอยู่ตรงนี้หลายคนที่ตรวจ เอ ที เค แล้วก็ คนที่ มีเรื่องกันเขามาขอโทษบอกว่าขอโทษนะครับพี่เอกคนที่ตายครับชื่อเอ
คือขอโทษทีว่ามันมีเรื่องแถวนี้พี่บอกไม่เป็นไรก็กลับบ้านซะ

แล้วทีนี้ร้านนู้นผมก็ไม่รู้ใครกันแน่เอาถือมีดวิ่งมาแทง
คนที่เป็นกาดของร้านเนี่ยเราจะปกป้องลูกค้าส่วนใหญ่นะครับ
เราจะปกป้องลูกค้า ลูกค้าเราจะปกป้องไงครับ
อันดับแรกเลยคือเราจะกันลูกค้าก่อนที่ไม่ให้เขามีส่วนร่วม
ใช่ครับมันชุนละมุนนะครับตอนนั้นไอ้ตอนแทงนี่เรายังไม่เห็นด้วยซ้ำไป
หินจะล้มล้มล้มล้มลงไป
เราได้คุยกับหนึ่งในคนเจ็บนะฮะนายธานีพรมดวงนะครับ
บอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นช่วงประมาณหนึ่งทุ่มนะครับ
วันเกิดเหตุเนี่ย นายเอมารีนนะครับนายเอเนี่ยผู้ตายเนี่ยโทรมาหา
ถามว่ารู้จักลุงต่องไหมทำหน้าที่อะไรในตลาดของเราหรือเปล่า
ก็ตอบไปว่าไม่มีหน้าที่อะไรเป็นเพียงแค่ผู้เช่า
ก็ยังถามเอ๋อยู่ว่าเออมันมีอะไรหรือเปล่าเอ๋บอกว่าจะไปทำร้ายฝั่งผู้ก่อเหตุเขา
หลังจากนั้นก็วางสายกันไปพอสองทุ่มเนี่ยก็เลยนัดเคลียร์กันข้างหลังตลาด
แล้วก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้น ซึ่งเขาก็ไม่ทราบว่ามีปัญหากันด้านหลังอะไรยังไง
เพราะว่าตัวเขาเนี่ยอยู่ด้านหน้าคลินิกเสริมความงาม
แล้วก็มาถึงก็มาจู่โจมกันเลยทั้งต่อยทั้งเตะ
จะแทงด้วยแต่ว่าเอามือเนี่ยไปจับมีดเอาไว้
ตัวเปล่าด้วยซึ่งก็รู้จักกันเป็นการส่วนตัว
แต่อาจจะมีประเด็นที่ใครไปพูด
หรือว่าพูดอะไรยังไงจนอีกฝั่งนึงเนี่ยไม่พอใจหรือเปล่า
ส่วนตัวในบอยผู้ต้องหาโทรไปหาผู้ตาย
ว่าจะทำเขาจะทำพ่อเขาเหรออะไรประมาณอย่างนี้
เขาก็เลยนัดเคลียร์กันแต่ว่าไม่รู้เคลียร์กันแบบไหนฮะ
คุณธานีเขาบอกว่าเขาเนี่ยไม่รู้เรื่องอะไรด้วยเลย
เขาบอกว่าอ่าลุงป่องไปบอกว่าเอ่อ
ว่าคนผู้เสียชีวิตจะไปรุมทำร้ายฝั่งนู้นอะไรอย่างนี้ครับ
หรืออะไรประมาณนี้ครับซึ่งซึ่งซึ่งมันก็จบไป

ลุงป่องเขาก็เป็นผู้เช่าในในตลาด
ผมมารู้ทีหลังว่าเขานัดเคลียร์กันครับ

ซึ่ง ก็ก็เรื่องที่ว่าอ่า
ลุงป่องพูดว่าเขาจะมาทำร้าย
ผู้เสียชีวิตจะมาทำร้ายพวกเขาอะไรประมาณนี้ครับ
ผลประโยชน์มันไม่มีอยู่แล้วตรงนี้นะตอนนี้มันไม่มีแน่นอนครับ
อาจจะปัญหาส่วนตัวของของเขาที่ที่เป็นจุดชนวนตรงนี้ครับ

ถ้ามันเขาอาจจะอารมณ์ร้อนนะครับ

คุณชมพู่สลันพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเราได้ภาพ
จากกล้องวงจรปิดมานะครับทุกผู้ชมครับ
มกราคมเวลาสามทุ่มสามสิบสามนาที
จะเป็นภาพมุมหน้าร้านช่วงลานจอดรถนะครับ
จะเห็นประตูทางเข้าร้านพัทยาบีชจุดเกิดเหตุ
บอยผู้ต้องหาเนี่ยใช้มีดวิ่งไล่แทงในเอที่เป็นผู้ตาย
แล้วก็พยายามเตะกระทืบซ้ำอย่างรุนแรงที่หน้าร้านที่เกิดเหตุนะครับ

นะฮะคือคลิปวงจรปิด ทั้ง คือในคลิปเนี่ย
อีกมุมหนึ่งมุมที่สองเนี่ยเป็นฝั่งที่กล้องเนี่ย
เห็นไปยังหน้าร้านพัทยาบีชตรงจุดเกิดเหตุเหมือนกัน
นะครับ ในคลิป
กล้องวงจรปิดจะเห็นจุดเกิดเหตุช่วงที่ทั้งสองฝ่ายเนี่ย
คือฝ่ายมือมีดกับฝ่ายผู้ตายเนี่ยยืนเคลียร์ปัญหาแล้วก็คุยกัน
คือคนก็เยอะหน่อยนะก็ชุลมุนวุ่นวายนะครับ
เกาะกลุ่มพูดคุยก่อนจะแทงกันแล้วก็กระทืบกัน
สามทุ่มสามสิบสามนะฮะจะมีวงจรปิดเห็นภาพในบอยหรือว่าในอามเนี่ยแหละ
วิ่งถือมีดไปแทงเอมารีนแล้วกระทืบซ้ำอีกสองรอบนะฮะ
แล้วกลุ่มของกาดพัทยาบีช ก็พยายามเข้ามาห้ามกันนี่ฮะ
คือจะเห็นว่าในบอยเนี่ยวิ่งถือมีดออกมาจากร้านเหล้าสีเหลือง
มาแทงผู้ตายเขาที่หน้าร้านพัทยาบีชนะครับ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่มาตั้งโต๊ะตรวจโควิดแบบ เอ ที เค อยู่
เขาก็พยายามเข้าไปช่วยเหลือผู้ตายช่วยปั๊มหัวใจกันอยู่สุดท้ายช่วยไม่ทัน
มีภาพวงจรปิดที่จุดเกิดเหตุอีกจุดหนึ่งต่อเนื่องมาจากหน้าร้านพัทยาบีช
จุดนี้อยู่ด้านหน้าคลินิกความงามนะครับบริเวณรถตู้ค็อกเทล คือจุดนี้ที่
คุณธานีเขาบอกกับเราอะเขาบอกเขาโดนไปด้วยอะจุดตรงเนี้ยเขาบอกเขานั่งอยู่อยู่ดีวิ่งมากัน
เขาก็จะถูกแทงไปด้วยถูกเตะถูกต่อยเอามือไปรับมีด
บอยเสื้อน้ำเงินนะฮะวิ่งเข้าไปทำร้ายนายธานี
ที่นั่งอยู่ด้านหลังรถตู้ค็อกเทลแล้วมีคนก่อเหตุอีกสองคน
พวกของในบอยเนี่ยเดินตามหลังมา ทั้งสามคนก็ยืนคุยกับคนเจ็บ
คือนายธานีที่ริมฟุตบาท แล้วรุมทำร้ายร่างกายนะ
มีชกใช้มีดจะแทง มีวงจรปิดมีคลิปมือถือที่ถ่ายกันเอาไว้ได้
บรรยากาศโดยรอบจุดเกิดเหตุก็โอ้โหจะเห็นว่าก็คนเยอะนะค่ะ
นักท่องเที่ยวจักรยานยนต์รับจ้าง
คือก่อเหตุกันอยู่สักประมาณห้านาทีถึงสิบนาทีอะ